คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปนี้ครับเขาบอกไม่แมนเลยนะฮะ
ทำร้ายผู้หญิงปางตายเป็นผู้ชายสองคนรุมทำร้ายผู้หญิง
หนึ่งในชายนั้นเป็นอดีตแฟนของฝ่ายหญิงที่มักจะเสพยาเสพติด
พอเมายาแล้วมักจะหลอนหลอนว่าผู้หญิงจะไปมีคนอื่น
นี่เขามีการแชร์คลิปนี้กันเห็นไหมครับคุณผู้ชายคนหนึ่งกำลังทำร้ายผู้หญิงอยู่
ส่วนผู้ชายอีกคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาส่งแล้วก็ไล่ทำร้ายผู้หญิงนะครับ
ปรากฏว่าในคลิปนี้จะเห็นหลังจากที่ทำร้ายผู้หญิงแล้วปรากฏว่าสองผู้ชายคนนี้วิ่งหนี
หนีอะไรรู้ไหมคุณคือมีชาวบ้านแถวนั้นเห็นว่าผู้หญิงถูกทำร้าย
ก็เลยเปิดประตูออกมาช่วยคว้ามีดพระออกมาวิ่งไล่สองคนนี้เลยคุณดูสิ
นี่นะชาวบ้านมาช่วยแล้วไอ้สองคนนี้ก็วิ่งหนีเลย
โอ้โหพี่ที่ไม่สวมเสื้อที่คว้ามีดพระมาเนี่ยเป็นพลเมืองดีนะ
ใช่ค่ะเห็นผู้หญิงถูกทำร้ายก็ไม่นิ่งเฉยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
แหมหนีแทบไม่ทันเลยนะเก่งจริงอย่าหนีสิทำร้ายผู้หญิงปางตาย
อยากเจอคนเก่งอย่างนี้จังเจอคนจริงเขาเอามีดพระไล่ฟัน
หนีหางจุกตูดเลยนะฮะ
ทีมข่าวสอบถามเรื่องของคดีไปยังตำรวจสภหาดใหญ่เจ้าของท้องที่นะครับ
ก็ได้รับข้อมูลบอกว่าหนึ่งในคนที่มาทำร้ายผู้หญิงเนี่ย
ก็คืออดีตแฟนของฝ่ายหญิงเองชื่อว่านายชาญวิทย์อายุ ยี่สิบห้า ปี
โดยอดีตแฟนนุ่มคนนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
คือชอบเสพยาเสพติดและทุกครั้งที่เสพยาก็จะเมายาก็จะหลอนนะครับ
จะคิดว่าผู้หญิงนอกใจก็จะมีการซ้อมจนฝ่ายหญิงเขาขอแยกทางแล้ว
กระทั่งในวันเกิดเหตุนะครับนายชาญวิทย์อดีตแฟนนุ่มเมายามาเหมือนกัน
แล้วก็มากับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
หลังจากนั้นนะครับนายชาญวิทย์เจอผู้หญิงก็ทำร้ายร่างกายผู้หญิงทันที
แล้วก็ถูกชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาวิ่งไล่วิ่งล่านะฮะ
ตำรวจอยู่ระหว่างการตามตัวนายชาญวิทย์กับพวกมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ